สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผม
ตามคาดนะครับหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศ

กันนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับเพราะว่าปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้เกิดความแปรปรวนสภาพอากาศ
เกิดขึ้นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนที่เจอฝนตกหนัก
ลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงลูกเห็บนั่นก็คือมวลอากาศเย็นตอนนี้
ยังคงมีบทบาทต่อเมืองไทยของเราอยู่นะครับคาดการณ์ว่าจะค่อยถอยห่างออกจากเมืองไทยของเรา
ในช่วงต้นสัปดาห์หน้าศุกร์เสาร์นี้ยังคงมีโอกาสเจอฝนตกหนักนะครับ
ต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย์อากาศเย็นที่เข้ามา
มาเจอความร้อนที่ปกคลุมก่อนหน้านี้สิ่งที่ตามมาก็คือความแปรปวนสภาพอากาศที่รุนแรง
สามารถที่จะทำให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินได้
ช่วงนี้ใครจะเดินทางนะครับก็ระวังกันหน่อยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูพื้นที่ในวันพรุ่งนี้นะครับ
เพราะว่าจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกยังคงกินพื้นที่เป็นวงกว้าง

เกือบทุกพื้นที่เน้นในบริเวณพื้นที่ตอนบน

ภาคอีสานตอนบนหลังจากนี้กลุ่มฝนจะค่อยเคลื่อนมาบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกมากยิ่งขึ้นนะครับ

จากการคำนวณเนี่ยนะครับพบว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป ยี่สิบเจ็ด วันเนี่ยนะครับ
ว่ากรุงเทพมหานครยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ที่ตกแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังจะมีการเปลี่ยนผ่านฤดูนะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือกระแสลมนั้นจะเริ่มมีการมาปะทะกันนะครับ
นี่คือกระแสลมในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาเป็นกระแสลมจากฝั่งตะวันออก
หลังจากนี้จะมีกระแสลมจากฝั่งตะวันตกเข้ามาปะทะกัน
ทำให้เกิดแนวปะทะเกิดขึ้นบริเวณใจกลางประเทศนะครับ
แบบนี้เองก็ทำให้บริเวณตอนกลางของประเทศนั้นมีฝนตกมากยิ่งขึ้น
ก่อนที่ในช่วงกลางเดือนครับ สิบสี่ สิบห้า กระแสลมนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่าเป็นมรสุมฤดูฝนนะครับซึ่งถ้าหากเปลี่ยนแปลงแบบนี้คงที่
แล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการครับ
ยังไงช่วงนี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางท่องเที่ยวจุดไหนก็ตรวจสอบสภาพอากาศ
รวมไปถึงติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ